ใครที่เตรียมตัวจะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์

เพราะว่าในระยะนี้สภาพอากาศก็ยังคงแปรปรวนมีหลายอย่างที่เกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของฝุ่นละอองที่เป็นพิษต่อสุขภาพก็ยังคงมีปกคลุมอยู่
ฝนก็มีบ้างแดดก็มีหมอกก็มีด้วยเหมือนกัน
อย่างแรกไปดูเรื่องของฝุ่นละอองที่เป็นพิษก่อนเลยนะคะ
ดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้แล้วจะเห็นว่าพื้นที่ที่มีสีเหลืองสีส้มปกคลุมอยู่
คือพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองนะคะ
ส้มยิ่งแดงมากเท่าไหร่ยิ่งเข้มมากเท่านั้น
สังเกตจากเชียงใหม่นะคะแถบบนเนี่ยนะคะโอ้โหสีชัดเจนเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้พรุ่งนี้จนไปถึงวันที่หนึ่งมีนาคม
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นละอองดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
หลังจากนั้นน่าจะมีลมมาดีขึ้น
ส่วนกรุงเทพมหานครดูแล้วแหมต้องเผชิญกับฝุ่นพิษแบบนี้ต่อเนื่องกันไปตลอด
จนถึงวันที่สี่มีนาคมนะคะคุณผู้ชม
เป็นเพราะอะไรนั้นเราก็ต้องตรวจสอบเรื่องของลักษณะอากาศ
แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่ออากาศแบบนี้กันหน่อยแล้วกัน
ในระยะนี้คุณผู้ชมคะจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางภาคตะวันออก
ขณะที่มวลอากาศเย็นจากเหนือที่เคยลงมาปกคลุมตอนบนนั้นก็ไกลออกไปนะคะไม่ค่อยเย็นแล้ว
แต่อิทธิพลยังคงอยู่ทำให้บริเวณตอนบนนั้นยังมีอากาศเย็นอยู่บ้างแต่กลางวันจะร้อนรวมถึงภาคกลางด้วยนะคะ
ใครที่วางแผนจะไปท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยเรามีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมดูต่อเนื่องจนถึงวันที่สามมีนาคม
ในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกในตอนเช้าด้วยส่วนกลางวันอากาศร้อนแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นประปรายนะคะนับตั้งแต่วันนี้จะมีฝนหนักหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้จะมีฝนลงเบาลงนะคะส่วนวันที่หนึ่งนั้นนะคะจะอากาศดีปลอดโปร่งโล่งสบายเลยค่ะส่วนฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือช่วงวันที่สามมีนาคมเพราะฉะนั้นเตรียม
รับมือให้ดีทั่วทุกภาคของประเทศไทยสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็คงต้องระวังเรื่องของฝุ่นเรื่องของฝนแล้วก็เรื่องของคุณภาพอากาศด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ